คุณผู้ชมค่ะดูเรื่องของน้ำกันหน่อยค่ะ
คือน้ำที่ว่าเนี่ยคือน้ำเหนือปล่อยเข้ามาเยอะ
แล้วทีนี้เขื่อนเจ้าพญาที่ชัยนาธเขาต้องมีการเพิ่มการระบายน้ำนะ

นี่เร็วๆนี้นี่น่าจะเป็น สองพันเก้าร้อย สามพันเลยนะคุณผู้ชมโอ้ โอ้
เพราะฉะนั้นค่ะไปตรวจสอบเรื่องนี้กันหน่อย
หลังจากที่กองอำนวยการน้ำแห่งชาติประกาศเตือนเขื่อนเจ้าพระยานะคะ
ปรับแผนการระบายน้ำอยู่ในเกณฑ์ตอนแรกนะ
ต่อวินาทีช่วง สามถึงเก้า ตุลาใช่ไหมคะ
แน่นอนจะส่งผลกระทบให้น้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยา
อย่างตรงอำเภอเมืองชัยนาธแล้วก็ที่มโนมโดรมของชัยนาธ
อำเภอเมืองอุทัยจังหวัดอุทัยเนี่ย จะมีน้ำเพิ่มสูงขึ้นสักสามสิบเซน ฮะ
ท้ายเขื่อนจะเพิ่มอีกประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซน

ทีนี้ตอนตีหนึ่งที่ผ่านมาค่ะ
เขื่อนเจ้าพระยาที่อำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทเนี่ยนะ
ระดับน้ำสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ก็เลยต้องเพิ่มอัตราการระบายน้ำมาอยู่ที่ สองพันแปดร้อยสี่สิบสอง ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
เพราะอะไรอะเพราะว่าเขาต้องรักษาสมดุลของน้ำเหนือเขื่อน
กับน้ำท้ายเขื่อนแล้วก็ต้องเร่งสร้างพื้นที่ว่าง
ให้ลำน้ำเหนือเขื่อนสามารถรับน้ำเหนือ
เดี๋ยวน้ำเหนือจะลงมามากกว่านี้อีกนะคะ
เดี๋ยวจะมีการปรับแผนการระบายน้ำ
เป็น สองพันเก้าร้อย ถึง สามพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
เพื่อรับน้ำจากทางเหนือนั่นเองค่ะ
ชาวบ้านที่เขาอยู่ติดริมฝั่งแม่น้ำเหนือเขื่อนเจ้าพญาเนี่ย
ก็ต้องเจอกับน้ำเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเป็นร้อยหลังคาเรือน
เขาก็ต้องวางกระสอบทรายกันค่ะคุณผู้ชม

ต้องวางกันเป็นแบบโอ้โหสี่ชั้นหกชั้น

ผู้นำชุมชนกับชาวบ้านแล้วก็ทหารจากกองพลปืนใหญ่เนี่ย
เขาก็ต้องสลับสับเปลี่ยนเวรยามกันดูสิ
กรอกกระสอบทรายตลอดทั้งคืน
ชุดนักเรียน น้องชุดนักเรียนน้องตุลค่ะ
เด็กชายนัทธวุฒิสนอ่วมหนุ่มหล่อคนนี้
วัยสิบเอ็ดปี ใช่มาช่วยกรอกกระสอบทรายด้วยเห็นไหม ใจหล่อด้วยนะ
คนละเล็กคนละน้อยช่วยได้ก็ช่วยกันนะคะ